อยากจะให้ดูกันหน่อยเป็นเรียกว่ามันเป็นยังไงดี

ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นแบบไหน

เพื่อคุณพ่อบ้านและแม่บ้าน

คุณจะไม่โดนน้ำมันกระเด็นเซ็นซ่านใส่ตัวอย่างแน่นอน
เป็นเทคโนโลยีใหม่ล้ำหน้า

ล้ำมากค่ะล้ำอีกนิดนึงก็แทกหน้าแล้วค่ะ

คือการทำอาหารมันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต

กลัวบ้างนะบางทีกลัวมีดบาด
กลัวไฟดูดกลัวไฟช็อตนี่กลัวน้ำมันกระเด็น
ทำยังไงก็ต้องเอาสิ่งที่มีภายในบ้าน
อย่างไม้ถูพื้นเนี่ยนะคะมาต่อกันนะ
แล้วก็ให้มันเป็นตัวกั้นคอยไม่ให้น้ำมันกระเด็นใส่

ดีไหมดีไหมบ้านไหนที่มีเทคนิคแบบนี้บ้าง

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่บ้านใช้เป็นประจำเลย

ก็สามีก็เลยค้นคว้านวัตกรรมนี้ขึ้นมาไง

สุดยอดโอ้มันชอบจริงเลย